คุยเรื่องของทีมชาติไทยกันก่อนว่ามีหลังเกมมาฝากกันนะครับ
หลายท่านอาจจะได้ติดตามข่าวไปบ้างแล้ว
หลังจากที่เราเอาชนะทางพม่าหรือว่าเมียนมาไปถึงสี่ต่อศูนย์นะครับ
ครับทางมาโน่เองก็ออกมาบอกนะครับว่าเมื่อวานนี้ก็เป็นเกมที่หนักนะครับ
แต่ว่ามุมมองของมาโน่ที่มีต่อเมียนมาเองก็เข้าใจนะครับว่าการเล่นกับเมียนมาเนี่ย
ต้องเจอเกมหนักอยู่แล้วแต่ว่าหลายครั้งเนี่ย
ดูเหมือนไม่ได้เป็นการแย่งบอลเลยนะครับสำหรับทางผู้เล่นของเมียนมา
ก็ควันหลงเกมที่ทีมชาติไทยนะครับเอาชนะเมียนมาไปสี่ต่อศูนย์นะครับ
ถือว่ายกระดับการเล่นจากเกมแรกได้มากพอสมควร
มีแนวทางชัดเจนในการควบคุมสถานการณ์ต่างๆนะครับ
โดยเฉพาะเกมรุกที่สร้างโอกาสได้ชัดเจนมากกว่าเกมก่อนนะครับ
โน่เองก็ยังพูดถึงการเล่นของเมียนมาร์ว่ามีความดุดันมาก
และก็เป็นเหมือนทุกครั้งที่ไทยได้เจอกับเมียนมาร์
จะได้เห็นการปะทะที่เกิดขึ้นบ่อยครั้ง
อย่างเกมนี้ก็มีหลายครั้งนะครับที่ดูเหมือนไม่ใช่การปะทะเพื่อเอาบอล
แต่คิดว่าลูกทีมสามารถคุมสมาธิแล้วก็คุมเกมได้อยู่
เห็นได้ชัดว่าทุกจังหวะ ห้าสิบ ห้าสิบ เมียนมาเต็มที่เสมอ

ต่อไปทีมชาติไทยก็จะพบกับฟิลิปปินส์นะครับ
วันที่สิบสี่ธันวาคมนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
สิ่งที่ดีใจมากกว่าการทำประตูก็คือการที่ทีมเก็บชัยชนะได้
มุ้ยเองก็ยังพูดถึงนะครับว่าการที่ทำสถิติ
ขึ้นมาเป็นดาวยิงสูงสุดตลอดการของอาเซียนคัพ
เท่ากับนอลัมชา สิบเจ็ด ประตูว่า
ตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้ลงเล่นรายการนี้

ขึ้นมาเป็นดาวยิงสูงสุดตลอดกาลได้ครับ อย่างแรกก็รู้สึกดีใจที่โอเควันนี้ตัวเองทำประตูได้ในทัวร์นาเมนต์ครั้งนี้ด้วยแล้วก็แต่ที่ดีใจกว่านั้นก็คือวันนี้ทีม
แล้วก็ มีหลาย ๆ อย่าง โมเมนต์หลาย ๆ อย่างที่ดีเกิดขึ้นในเกมอะไรเงี้ยไม่ว่าจะ การเล่นด้วยกันการทำงานกันเป็นทีมอะไรเงี้ย ดีใจตรงนั้นมากกว่าที่โอเคเราเรากลับมา
เป็นทีมที่ ไปในทางที่แข็งแกร่งกลับมาอีกครั้งหนึ่ง อะก่อนนี้ครับมาติดตามกันต่อนะครับ
หลังเกมของทางฝั่งทางพม่าเอง

ซึ่งลูกทีมก็บอกว่าจริงแล้วไม่ควรไปจุดโทษด้วยนะครับ

แล้วถือว่าวันนี้เนี่ยเขามองว่าไทยแค่โชคดีเท่านั้นเองนะครับ
ส่วนการที่ทีมไทยจะผ่านเข้าสู่รอบชิงได้หรือไม่นั้น
องตัวเทก็ยังตอบเหมือนตอนก่อนเกมเหมือนกันนะ
เขาบอกว่าทีมไทยเนี่ยยังมีอีกสองเกมสำคัญในรอบแบ่งกลุ่ม

หลังจากนี้จะเป็นเกมที่ชี้วัดว่าไทยดีพอ

คือก่อนเกมเนี่ยเขาก็บอกว่าไทยไม่ดีพอหรอกนะครับ
ที่จะไปถึงแชมป์ได้นะครับ

สุดท้ายเนี่ยก็โดนไปขาดลอยเลยนะครับ

พบกับฟิลิปปินส์วันที่สิบแปดธันวาคมนี้ครับ
ไปดูสถิติของนักเตะที่ถือว่า

อีกคนนึงก็คือนอกจากธีรศิลป์แล้วก็
เป็นเจ้าอุ้มนะครับธีรทรบุญมาทันนะครับ
สถิติทุกอย่างนั้นเป็นอันดับหนึ่งของทีมชาติไทยนะครับ
ลงเล่นเก้าสิบนาทีสัมผัสบอลหนึ่งร้อยเก้าครั้ง
จ่ายบอลแปดสิบเอ็ดครั้งจ่ายบอลสำเร็จเจ็ดสิบสามครั้งนะครับ
จ่ายบอลพื้นที่สุดท้ายสำเร็จ สามสิบห้า ครั้ง
สร้างโอกาสเจ็ดครั้งนะครับแล้วก็เปิดบอลสิบครั้ง

พาบอลเข้าไปในพื้นที่สุดท้าย สิบหก ครั้งครับ

ส่วนอีกหนึ่งอันก็คือเคลียร์บอลสองครั้งนั่นเองครับ
น่าสนใจครับลาวพบกับอินโดนีเซียเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
แล้วก็เวียดนามพบกับมาเลเซียเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีครับ

คือถ้าตัดกันได้เนี่ยเหมือนจะรู้แชมป์กลุ่มแล้วนะครับครับ
คือมันจะส่งผลถึงสถานการณ์ของกลุ่มเราอย่างแน่นอนนะครับ